มีคลิปอุบัติเหตุบนท้องถนนที่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ
สำหรับใครที่จอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็จอดเป็นคันแรก
พอเห็นสัญญาณไฟเขียวอย่าเพิ่งรีบออกนะคะ

เพราะไม่อยากจะให้คุณผู้ชมต้องเจอกับเหตุการณ์เหมือนในคลิปคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็คลิปนี้แชร์กันทั้งวันเลยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้เมื่อช่วงเย็นวานนี้
นี่คือสี่แยกอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
สี่แยกนี้มีถนนสาย สี่ศูนย์ศูนย์เก้า สุราษฎร์ธานีอ่าวลึก
จังหวะที่สัญญาณไฟจราจร บนถนนสาย สี่ศูนย์ศูนย์เก้า ไฟเขียวโชว์ขึ้นมา
รถจักรยานยนต์ก็เนี่ยค่ะพุ่งกันออกไปแล้วบางส่วนโอ้โห
แล้วรถทางขวารถบรรทุกคอนเทนเนอร์กำลังมุ่งหน้าลงภาคใต้
ฝ่าสัญญาณไฟแดงแล้วก็พุ่งมาชนเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ชนรถจักรยานยนต์ที่กำลังขับข้ามสี่แยก

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้น
ขณะที่สภาพรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บ

หลังเกิดเหตุคนขับรถบรรทุกไม่ได้หนีไปไหน
อยู่รอให้การกับตำรวจก็อ้างว่าจังหวะเนี่ยที่ขับรถมา
คือขับมาด้วยความเร็วพอเห็นไฟแดงคือเหยียบเบรกไม่ทัน
เขาอ้างแบบนี้เหยียบเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งมา
แต่จริงแล้วบ้างก็บอกว่าเอ๊ะดูคลิปคลิปนี้แล้ว
เหมือนกับว่าฝ่าสัญญาณไฟแดงมาหรือเปล่า
ไฟแดงแล้วบางคนแทนที่จะเหยียบเบรกกลับเหยียบคันเร่งนะคะ
อยากจะเร่งให้พ้นไฟแดงก็ต้องระวัง
เป็นอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ